คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยดูแล้วก็ต้องทำใจนะคะโดยเฉพาะคนที่รักแมว
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะโพสต์คลิปนี้เป็นภาพแมวถูกงูเหลือมเขมือบ
เขาจับแมวให้งูเหลือมกินคุณคิดดูสิ

ประมาณนี้ คุณผู้ชมหลายคนก็บอกนะคะว่าเนี่ยมันเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
ทีนี้เราก็พยายามตรวจสอบเรื่องนี้ให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นว่าโซเชียลลุกฮือเลยนะคะ
แมวถูกงูเหลือมเขมือบ
โพสต์แรกเนี่ยอ้างบอกว่าเพื่อนบ้านเลี้ยงแมวแบบระบบเปิด
แล้วก็ปล่อยให้แมวออกมาก่อความรำคาญอุจจาระรถหลังคา
ก็เลยจับแมวมาเป็นอาหารงูซะเลย
ต่อมาผู้โพสต์คนเดิมค่ะอ้างบอกว่า
แมวตัวดังกล่าวเนี่ยเป็นของตนเองถูกรถชนตาย
ยื้อชีวิตแล้วแต่ไม่รอด
ก็เลยจับมาให้งูเหลือมมันเขมือบแบบนี้
ฉันเดาเองนะกะว่าคงคิดว่าชาวเน็ตเขาไปถล่มไง

ทางเพจได้มีการติดตามผู้โพสต์ได้แล้ว
แล้วก็ขอให้ไปมอบตัวและก็รับการสอบสวน
ที่สพบางเลนสักประมาณสิบโมง
จากการตรวจสอบคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าโพสต์สองครั้งมันไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวก็บอกว่าเป็นแมวจรจัดจรจัดแล้วก็จับมาให้งูกิน
เดี๋ยวก็บอกว่าเป็นแมวที่เลี้ยงเองรถชนก็เลยจับมาให้งูกิน
คือก็ไม่รู้นะข้อมูลมันเป็นแบบไหนกันแน่
มีข่าวบอกว่าตอนนี้นิยมให้ลูกแมวเป็นเหยื่อ
หลายปีที่แล้วคนในกลุ่มงูบอกว่าเพื่อนเข้าไปขอลูกแมว หาบ้านมาให้งูเป็นประจำ
คุณคิดดูสินี่ก็อีกนะคะกรณีโพสต์ว่าแมวข้างบ้าน
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเลี้ยงแมวเองเลี้ยงแมวเองแล้วก็ถูกรถชนตาย
ก็เลยจับมาให้งูกินนะคะเอาล่ะแต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ผิดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแล้วก็พรบป้องกันทารุณกรรมสัตว์นะคะ